สตรอเบอรี่ หวานหอมอร่อย แต่จะสู้แม่ค้าได้หรือเปล่า
อันนี้ไม่รู้นะคะต้องลองค่ะ คุณผู้ชมสวัสดีค่ะ
รู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษานะคะวันนี้อยู่ที่ไร่สตรอเบอรี่นะคะ
แต่คนนั้นไม่สตรอเบอรี่นะคะโดยเฉพาะเรื่องของสภาพอากาศค่ะ
คุณผู้ชมโดยรวมประเทศไทยณวันนี้ยังใช่ฤดูหนาวอยู่หรือเปล่า
งงงนะคะถ้าพูดถึงความเย็นเนี่ยตอนนี้ภาคกลางภาคตะวันออก
ภาคใต้เขาไม่หนาวเขาไม่เย็นกันแล้วนะคะนู้นแหละค่ะ
มีเฉพาะภาคเหนือและภาคอีสานเห็นไหมคะสีเขียวๆเนี่ยมีนิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ
เน้นที่ภาคเหนือโดยเฉพาะยอดดอยยอดภูส่วนภาคกลางค่ะโอ้โหตอนนี้กลางวันร้อนตับแลบเลยนะคะ
ทำไมถึงร้อนขนาดนี้เห็นไหมคะเส้นแดงนี่เป็นเส้นความชื้นนะคะพาดผ่านแบบนี้
และเส้นความเย็นพันสิบสี่เอาเมื่อวานยังอยู่ที่ภาคอีสานอยู่เลย
หายไปแล้วนะคะค่อยๆขยับกลับไปแล้วและเส้นแดงๆที่คุณผู้ชมเห็นแบบนี้เป็นความชื้นที่เกิดขึ้น
อาจจะเกิดฝนหลงฤดูได้ไม่ถึงขั้นได้น้ำได้เนื้อแต่อาจจะช่วยเรื่องควันพิษ
รวมถึงเรื่องของภัยแรงที่บางพื้นที่เนี่ยเริ่มประสบแล้วนะคะ
จากความหนาวมาตรวจสอบฝนกันหน่อยค่ะณวันนี้ณช่วงเวลานี้พบกลุ่มฝนเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าไม่หนามากบริเวณจังหวัดชุมพรเรื่อยไปจนถึงนราธิวาส
ภาคใต้วันนี้โดยรวมฝนลดลงนะคะฝนเนี่ยพอเข้ามาแล้วลักษณะตกสลับหยุดสลับหยุด
แต่บางพื้นที่ตกมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วไงคะอาจจะได้รับผลกระทบอยู่บ้างนะคะ
พอฝนละน้อยช่วงนี้ภาคใต้ทำให้คลื่นเป็นสีฟ้าแบบนี้
คำว่าเป็นสีฟ้าแบบนี้สูงไม่เกินหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร
เหมาะแก่การท่องเที่ยวนักแลค่ะโอ้ยคุณผู้ชมค่ะ
สภาพอากาศนะคะภาคใต้ก็เหมาะแก่การท่องเที่ยวภาคเหนือก็เหมาะแก่การท่องเที่ยวค่ะที่พูดแบบนี้เพราะใครที่จะไปดูเหมยขาบเอ้ยมีนะ ดอยอินทนนท์ค่ะหกองศาเซลเซียสนี่น้ำค้างแข็ง น้ำค้างแข็งบนยอดหญ้าแบบนี้ต้องไปถ่ายรูปนะคะนักท่องเที่ยวบอกว่าที่เนี่ยที่มาเนี่ยก็เพราะอยากเห็นสิ่งนี้แหละและเป็นจุดยอดฮิตนะในฤดูหนาว แต่ละ
วันค่ะ มีคนไปเที่ยว สามพัน คน และช่วงเช้าๆอะไปสัมผัสอากาศแบบเนี้ย ฟินมากค่ะ เอ้าที่พัทลุงค่ะ ที่พัทลุงนี่เราตรวจสอบทุกวันเลยนะ ตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาแล้วนะคะ สถานการณ์ถือว่ายังไม่คลี่คลายเท่าไหร่ค่ะ ฝนมันตกทุกวันไงคะ และน้ำเนี่ยเป็นน้ำป่าไหลลงมาท่วมบ้านเรือนประชาชนในอำเภอกงหราค่ะ น้ำถ้าวัดดูมันไม่สูงเท่าไหร่ แต่ถามว่าไปไหนสะดวก
แบบนี้ไปกรีดยางก็ไม่สะดวกตอนนี้เจ้าหน้าที่พยายามเข้าไปสำรวจเพื่อที่จะช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนนะคะ เอากำลังใจช่วยไปนะคะสำหรับพี่น้องภาคใต้นะคะ
แต่ช่วงนี้ฝนลดลงค่ะขอให้น้ำลดลงเช่นเดียวกันนะคะแต่ลูกค้าของดิฉันเนี่ยนะคะ
อย่าลดลงนะคะ ตอนนี้ยอดเยอะมากดิฉันต้องทำยอดด้วยนะคะ
วิธีการทำยอดของดิฉันก็คือการ อืมเอาไม่จอดละคะพี่
เอาเอาคันใหม่ คันนี้ต้องจอดล่ะ คันนี้ต้องจอดล่ะ เอาไม่จอด
พี่คะสตรอเบอรี่ค่ะ หวานห อมอร่อยเหมือนแม่ค้านี่แหละ Welcome to theater.